ใครต้องรับผิดชอบรู้ไหมมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูจากกล้องหน้ารถค่ะ

แต่มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงออกมาจากซอยฝั่งขวา
แล้วดูสิจังหวะนี้โอ้โห
คุณแล้วรู้ไหมจังหวะนี้คือเบียด

ล้มกระแทกฟุตปาดอยู่ตรงนั้นคือกระเด็นออกมาจากรถเลยค่ะ

เตอร์ไซคันนั้นน่ะไปเลย หายไปเลยค่ะ
เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วฟังข่าวนี้ไปเรื่อยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าฟังถึงช็อตที่โทรแจ้งตำรวจแล้ว
คุณผู้ชมบางคนฟังแล้วอาจจะขึ้นก็ได้

เหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ของฝั่งผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
จริงเขาก็ขี่มาทางตรงปกติเลยนะ

แต่ทำไมต้องรีบเข้าซ้ายแบบด่วนเร็วขนาดนี้จนไม่ได้มองมอเตอร์ไซคันนี้เลยอะ
แล้วดูสิตัวเธอกระเด็นมาอยู่ตรงฟุตปาดแบบนี้กระแทกแล้วมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ตรงเสานั่นนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคนขี่เองได้รับบาดเจ็บแล้วเสาไฟข้างทางก็เสียหายด้วย

ใช่ นี่ถ้าเกิดเราไม่มีภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันนี้นะเราจะไม่เห็นเหตุการณ์เลย
แล้วรถคันนี้จอดไปบอกกับคนเจ็บด้วยบอกน้องกล้องหน้ารถของพี่มีบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้หมดเลย
เอาอันนี้ไปแจ้งความไปบอกกับตำรวจได้เลย

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงถนนวารีราชเดชอยู่ใกล้กับปากซอย
ถนนวารีราชเดชซอยห้าที่เขตเทศบาลเมืองยโสธรนะคะ
ทีนี้พอมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเชื่อแหละ
ทางฝั่งผู้ที่ประสบเหตุเองฝั่งผู้หญิงเธอก็คงแบบตกใจมาก
เมื่อวานนี้ญาติคนเจ็บเนี่ยก็ไปทำพิธีเรียกขวัญตรงนี้เนี่ยแหละค่ะตามความเชื่อนะ
เพราะอะไรอะจะได้สบายใจ แล้วฝั่งคนเจ็บเองผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ยังพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่บ้านพักนะคะอันนี้ตอนญาติมาทำพิธีตามความเชื่อนะ
แล้วนี่ค่ะสภาพคนเจ็บที่พักอยู่ที่บ้านดูหัวเข่าเธอสิคือมันครูดไปกับพื้นถนน

ทีนี้คุยกับคนเจ็บคือคุณพรสวรรค์เอื้อสามานอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่หนูขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่ามอเตอร์ไซคู่กรณีออกมาจากซอยฝั่งขวา
แล้วคือเขาข้ามฝั่งมาเหมือนกับจะพุ่งตรงมาหาหนู

นี่พยายามเบี่ยงหลบไปทางซ้ายสุดแล้วนะ
แต่ทำไมเขาถึงยังมาเบียดยังมาเฉียวอีก
แล้วเธอก็เลยกระเด็นไปกระแทกพื้น
ตอนนั้นน่ะหันไปมองเลยนะหันไปมองที่คนขี่รถนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าเขาเร่งเครื่องหนีไปเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยไหมเพราะว่ามันมีจุดที่เขาบอกว่า

พีคสิเพราะว่าอะไรเขาโทรแจ้งตำรวจแล้ว
แต่เดี๋ยวจะให้ฟังจากปากเธอค่ะตำรวจว่ายังไงกับเรื่องนี้
เลี้ยวขวาแล้วถึงจะ
ตำรวจก็ถามว่าเอาเรื่องกับใครป้ายทะเบียนรถก็ไม่ชัด
แล้วจะให้ไปเอาเรื่องกับใครตามเอาเรื่องยังไง
แต่ก็คือรับลงบันทึกประจำวันแล้วยังไม่ได้รับแจ้งความค่ะ
แต่เมื่อเช้าตำรวจติดต่อมาบอกว่า

เห็นรูปของคนที่ขี่มอไซค์ค่ะ
ว่าใส่เสื้อสีขาวหมวกกันน็อกแล้วก็เห็นรถยี่ห้อ
แต่ว่าก็คือยังไม่เห็นป้ายทะเบียน

แหมไอ้ความพีคเนี่ยนะเธอเล่าให้กับนักข่าวเราฟังนะ
บอกว่ายังไงรู้ไหมตอนที่ได้คลิปหลักฐานแล้วโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจไม่เชื่อว่าเป็นเหตุเฉียวชนคุณ
คือเขาบอกว่าคู่กรณีไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไง
แล้วเหมือนกับบอกกับเธอด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดอยากให้เรื่องง่ายเนี่ย
จ้งว่าเป็นเหตุล้มเองก็ได้เพราะ ว่าหลักฐานมันไม่ชัดว่าคู่กรณีคือใคร อ้าว

ตอนตำรวจคุยกับเธอนี่ยังไม่เห็นคลิปมั้งหรือเปล่า?
เดาว่าอย่างนั้นแต่เธอบอกว่าเธอมีคลิปเธอมีหลักฐาน
นี่แหละ ครับ ทีเนี้ย เชื่อว่าพอตำรวจเห็นคลิปหลักฐานแล้วเนี่ย
แต่เห็นจากไหนรู้ไหมจากการที่เธอโพสต์ลงโซเชียล ครับ
ตำรวจก็โทรกลับมาแจ้งบอกว่าตอนนี้นะเดี๋ยวกำลังตามคู่กรณีให้อยู่
เพราะฉะนั้นคุณตำรวจ รีบด้วยนะคะแบบ ความรถ รถหลังมาก เลย แบบ
เพราะว่าถึงตอนนี้เนี่ยคู่กรณียังไม่ได้มีการติดต่ออะไรกลับมาเลย
แหมเจ็บขนาดนี้แล้วพอไปบอกตำรวจ
ตำรวจจะให้บอกว่าล้มเองได้ยังไงก็ในเมื่อหลักฐานมันเห็นอยู่ชัดขนาดนี้
นี่เธอบอกว่าเธอวัยเบนเจอร์เพศด้วยแหละนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเคราะห์คงหมดแล้วล่ะครับ